ความเคลื่อนไหวที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งในเย็นวันนี้นะคะ
ก็อยู่ที่แยกราชประสงค์นะคะ
เพราะว่าทางมวลชนตอนนี้มีรายงานบอกว่า
เริ่มทยอยเข้ามากันแล้วนะคะ

เป็นการรวมตัวเพื่อแสดงจุดยืนคัดค้านอำนาจของสว.
ในการเลือกนายกรัฐมนตรีค่ะ
กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมค่ะ
ได้นัดรวมตัวกันจัดกิจกรรมชุมนุมขับไล่สว.
ก็บรรยากาศตั้งแต่ช่วงบ่ายสามโมงที่ผ่านมา
ก็เริ่มทยอยมารวมตัวกันนะคะ
กลุ่มผู้จัดติดตั้งเครื่องเสียงเวทีการปราศัย
หันหน้าเวทีไปทางแยกประตูน้ำนะคะ
มีตำรวจในสังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาลทั้งในและนอกเครื่องแบบ
ประจำการอยู่รอบสถานที่จัดกิจกรรม
แล้วก็มีตำรวจจากสนลุมพินีคอยอำนวยความสะดวกค่ะ
บอกว่ามีการแจ้งขออนุญาตจากตำรวจเรียบร้อยแล้ว
จะขอถนนใช้ถนนราชดำริ
ปิดการจราจรสามช่องจราจรเพื่อทำกิจกรรม
ตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงสามทุ่ม
การชุมนุมในวันนี้ก็จะมีกิจกรรมหลากหลายค่ะ
กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
กลุ่มบางกลอยซึ่งนำโดยเชอเอมนะคะ
กลุ่มทะลุวังกลุ่มโมกหลวงริมน้ำ
เครือข่ายแรงงานกลุ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนาประชาธิปไตย
แล้วก็บอกว่าขอให้จับตาดูกิจกรรมสุดท้าย

เขาบอกว่าจะมีการแสดงบนเวทีที่เป็นไฮไลท์
ของการชุมนุมในวันนี้นะคะเดี๋ยวต้องจับตาดูว่าคืออะไร
ผู้สื่อข่าวได้ถามถึงกระแสข่าวการกลับมา
ของอดีตนายกทักษิณค่ะวันที่สิบสิงหาคม
ซึ่งนายทัชพงศ์มองว่าเห็นด้วยว่านายทักษิณนะคะรวมไปถึงนักโทษการเมือง
ทุกคนย่อมมีสิทธิ์ที่จะเดินทางกลับประเทศไทยได้
แต่ว่าเชื่อว่ามีนัยยะทางการเมืองอย่างแน่นอนก็ต้องรอดูนะคะ
ยืนยันขอให้แปดพรรคร่วมจับมือกันให้เหนียวแน่น
จัดตั้งรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยให้สำเร็จ
แต่หากมีการข้ามคั่วเกิดขึ้นเชื่อว่ามวลชนจะไม่ยอม
ซึ่งก็ไม่อยากเห็นภาพที่มวลชนปะทะกับเจ้าหน้าที่ไม่เป็นผลดี
ก็ขอให้ทุกฝ่ายเคารพเสียงประชาชนนะคะ
รูปแบบการเคลื่อนไหวตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงเดือนกรกฎาคม
แกนนำบอกว่าขอให้ประชาชนสวมเสื้อดำเพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับเสียงของประชาชน
และเขาก็เชื่อว่าจะมีมวลชนออกมาร่วมเรียกร้องมากขึ้นเรื่อยค่ะ